เชื่อเรื่องเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านจะให้โชคให้ลาบไหม
โอ้โหเชื่อมากเชื่อมากจริงเลยค่ะ

นี่เหมือนกับพี่ลำยองหนองหินห่าวของเราเลยคุณผู้ชมค่ะ
เชื่อไหมว่าเลขที่บ้านของพี่ลำยองเนี่ยนะ
เจ้าที่เจ้าทางบ้านของพี่ลำยองเนี่ย
ให้โชคให้ลาบมาแล้วเกือบทุกงวดคุณผู้ชม
อันนี้เรื่องจริงพี่ลำยองเล่าให้เรือนขวัญฟังนี่ค่ะ

งงไปหมดแล้วอันนี้เขาแต่งตัวแบบว่าเกินเบอร์ไปหน่อย
เนื่องจากว่าไปถ่ายคำสกูฟกับผู้ชมตั้งแรก
แต่เรือนขวัญเขาได้ยินข่าวลืมมาแบบนี้รีบเลยค่ะ
บ้านพี่ลำยองเนี่ยเลขที่บ้านเขาคือ
หนึ่งสี่สี่ทับหนึ่งเก้าเอาคุณผู้ชมย้ำอีกที
สี่ทับหนึ่งเก้า นี่เจ้าตัวบอกว่าตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ได้เจ็ดปี สวยนะ
เชื่อไหมว่าชีวิตพี่เนี่ยนะทั้งเรื่องงาน
เรื่องส่วนตัวมีแต่สิ่งดีเข้ามาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
ซึ่งความปังก็ตามมาด้วยเหมือนกัน
โดยเฉพาะโชคลาภไม่ต้องพูดถึงได้รับเงินแทบทุกงวด
เขาว่าแบบนี้เลย ที่ปังมาก
ถึงขั้นที่ว่าขอท่านตอนเช้าว่าท่านจ๋าอยากได้เงินไปซื้อใหม่
ไมค์ร้องเพลงเอามาทำมาหากินเชื่อไหมตกตอนเย็นพี่ลำยองได้เงินทันทีเลยอะ
ทูปตัวเลขพญานาคที่พกไปเอง
ส่งให้พี่ลำยองหนองหินเห่าจุดทันที
แต่ว่าก่อนจุดพี่ลำยองชวนเรือนขวัญไปไหว้ต่อหน้าองค์ปู่พญานาคก่อน
ซึ่งองค์ปู่เนี่ยตั้งอยู่ในบ้านของพี่ลำยองเลยนะ
เจ้าตัวบอกว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับในการขอโชคขอลาบนะลูก
ตั้งใจฟังนะคือเราต้องบอกท่านว่า
ขอโชคขอลาบสำหรับงวดไหนวันที่เท่าไหร่

ใช่ท่านจะได้รู้และประธานโชคให้ถูก
อย่างเช่นวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีนี้นะคะ

ก็ขอก็บอกว่าหนูขอหน่อยนะวันนี้
ขอสองตัวสามตัวอะไรก็ว่ากัน
ไปขอสองตัวสามตัวอะไรก็ว่ากันไป

พรุ่งนี้หนูไม่เอานะบางทีบางทีเจ้าที่ก็ให้ ไอ้งวดถัดไป
แต่งวดนี้หนูจะตามแน่เพราะฉะนั้นแม่จุดให้หนูหน่อย

ถูกวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ

ก็คือพูดง่ายๆก็คือเลขห้าเลขหกกับเลขเก้าคือตัวเดียวกัน
คุณผู้ชม ทูบเป็นแบบลักษณะเหมือนภูเขาก้อนเล็กๆ
ใช่นั่นคือรูปทรงของพญานาคค่ะ
ย้ำเลขอีกครั้งนะคะ ห้าแปด
ขอแล้วนะว่าขอให้ถูกวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนปีนี้

ก้อนทูบเนี่ยก็จินตนาการกันไปแล้วแต่ใครแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ใช่